พยาวยังมีเรื่องฮือฮาอยู่เพราะเขาบอกว่าที่นี่มันมีเห็ดแปลก
โผล่อยู่ใกล้สารหลักเมือง

คือมันก็อยู่แถวบริเวณตรงนั้น
เวลาไปที่จังหวัดไหนส่วนใหญ่เขาจะไปไหว้สารหลักเมือง
เวลาคุณไปพยาวกันนี่คุณแวะหรือยัง

เดี๋ยวค่อยมาเล่ากันต่อเรื่องนี้แต่ว่ามาดูเรื่องเห็ดแปลกนี้ก่อน

ชาวบ้านเขาไปเจอเห็ดเหมือนเห็ดสมองคน

เขาเรียกอย่างนี้นะอยู่กลางสนามย่าตรงนี้เลยแบบเขียวเลย

มันเป็นไปได้มันจะให้โชว์ให้เราเราไม่รู้หรอกครับแต่เห็นอย่างนี้อย่าไปกินเชื่อผมมันกินไม่ได้ผมว่า
ยิ่งแปลกสวย ใช่แล้วมันเป็นเห็ดแปลกที่หายากไงคือพอมันขึ้นเขาก็เลยเออมันอาจจะมาพร้อมกับเรื่องดีหรือเปล่า
ก็ว่าไปนะแต่ที่แน่เห็ดเกิดจากอะไรนะ
เห็ดเกิดจากความเหงา อ่า อ่าทีนี้ก็ไม่ได้ ตลกไม่ได้สนุก แล้วเออ อุตส่าห์เตรียมเพลงแล้วเป็นมุกที่ต้องเล่นมามันเป็นมุกล็อกเข้าใจไหมน้องใบตองเขาล็อกมาแบบนี้อ่าฝนฝน สปอสปอ มีไหมวิทยาศาสตร์ความรู้อะไรต้องมี
เราลองฉีก แล้วถ้าเราเล่นไม่ตามล็อกเขาก็มาหักเงินเดือนเรา อุ้ยไม่เป็นไรเขาก็หักมาให้ดิฉันนี่แหละ